เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ปีวอกเลยดีกว่าค่ะ

แล้วก็ในสัปดาห์นี้ขอให้ใช้วันที่ดีเนี่ย

แล้วก็วันที่ไม่ดีคือวันที่สองเมษา

ยังไงคะทำไมคะ
จากที่ผมเน้นว่าในช่วงเดือนมีนาเนี่ย

จีนคือกุมภาคือเดือนหนึ่ง

เพราะฉะนั้นเดือนสองเนี่ยคือเข้าเคราะห์กับผู้หญิงเนี่ยก็คือจะเข้าเคราะห์กับผู้หญิงทุกคน
แต่จะหนักจะเบาเนี่ยขึ้นอยู่กับรอบอายุด้วย

เกิดอีก แต่อันนี้ภาพรวมภาพรวม นะคะภาพรวมเนาะ
เข้าใจเนอะ โอเคครับ คนที่เกิดปีละกานะครับ เข้าใจค่ะ ปีระกากันบ้างค่ะ
ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับที่เจาะจากเดือนที่เขาเรียกว่าเป็นเดือนเดือนชง
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเข้าสู่สัปดาห์หน้าเนี่ย
พื้นฐานดวงของคนที่เกิดปีละกาจะเริ่มดีขึ้น
เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ยังมีกลิ่นอายของความชงอยู่
ก็ขอให้ใจเย็นทุกเรื่องคือพูดง่ายว่าอย่าเพิ่งประมาท
อย่าคิดว่าสัปดาห์หน้าฉันดีแล้ว เอ่อ อืม
เขาเรียกว่าเหลิงอะคืออาจจะแบบใช้ชีวิตประมาทไปนะครับ
ขอให้ประคองไปถึงอาทิตย์หน้าทุกอย่างจะดีขึ้น
ประคองไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งประมาท ค่ะปีจอ

ใครที่มีโครงการมีโปรเจกต์จะนำเสนอ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเรื่องสำคัญนะครับ
ก็ขอให้สรุปจบภายในอาทิตย์นี้จะดีที่สุด
เพราะว่าถ้าไปสรุปในอาทิตย์หน้าอาทิตย์ต่อไปเนี่ย

มันจะไม่ง่ายดายไม่ดีเท่าอาทิตย์นี้แล้ว

ผมจะพูดถึงในส่วนของที่อยากให้รีบทำ

มีปัญหาเข้ามาอะไรเยอะแยะเนาะก็

อาทิตย์นี้นะครับจะมีเรื่องให้ได้สบายใจนะครับ

ใจชื้นชื่นใจอยู่นะครับแล้วก็เอ่อแต่
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะไปขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ย
ก็อย่าไปคาดหวังช่วยเหลือตัวเองดีที่สุด

ผ่านไปแล้วกับการอัปเดตดวงเลิศๆทั้ง สิบสอง นักษัตริย์

ก็ได้เวลาสรุปดวงเด่นประจำสัปดาห์กัน
แล้ว นักกษัตริย์ที่โดดเด่นเรื่องความรักคือ ปีเถาะ
นักกษัตริย์ที่โดดเด่นเรื่องการงานคือ ปีมะเสง
และนักกษัตริย์ที่โดดเด่นเรื่องการเงินคือ ปีมะแม่
และประเด็นโหราแซ่บในวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่า
หูผึ่งสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ

เพราะว่าประเด็นโหราแซ่บในวันนี้นะคะ
บอกว่าหนุ่มสาวนักศัตริย์ไหนช่วงนี้

เฮ้ย
ต้นเดือนอย่างนี้ ยังไง
ยังไงรีบเลยค่ะหาเลขเด็ดมา
ก็ไม่ใช่ว่าจะเสี่ยงโชคกันได้ทุกคนนะ
ในสัปดาห์นี้เนี่ยแล้วก็ในช่วงนี้นะครับ

ต้องบอกเลยว่าเขาเรียกฝาดาน
นำสิบเอ็ดปีออกมาเลยนะครับก็คือมี
โดดเด่นเลย
คุณมีแววมีเกณฑ์ที่จะได้ตังค์ล่ะนะคะเป็นกำลังใจให้
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่หมอโจ้มากๆเลยนะคะ
คะ ขอบคุณค่ะมา อัปเดตให้เราเนี่ยได้สวยพร้อมรบกันตลอดเวลาครับขอบคุณมากครับยินดีครับ ยินดีครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะคะ อยากจะชมย้อนหลังนะคะ
หรือว่าทางเว็บไซต์ไทยรัฐทีวีก็ได้ค่ะ
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะ พร้อมกับช่วงหน้าเลยค่ะ หุ่นเสียเปรี้ยเวอร์เนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมต้องเตรียมขยับแข้งขยับขากันให้ดีเพราะว่าวันนี้เนี่ย
ไฟล์จะพาคุณผู้ชมไปขยับกับจังหวะนี้เลย

มันมากคุณผู้ชมจังหวะนี้นอกจากจะสนุกแล้วเนี่ยยังทำให้หุ่นเสียเปรี้ยเวอร์อีกด้วยนะคะ
เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงไปพักกันสักครู่ก่อนค่ะ